จากกรณีการหายตัวไปอย่างปริศนาของพระเด็ด

ของวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน

ก็ขอให้ตำรวจพิศนุโลกในการช่วยตามหาพระเด็ด
แล้วก็มีกระแสออกมาพระเด็ดจะหลงป่าจริง
หรือว่าจะถูกฆาตกรรมถูกฆ่าถูกพระด้วยการฆ่าหรือเปล่า
เพราะว่าวันที่เดินทางขึ้นเขาไปทำพิธี
คือเดินทางไปกับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่ง
แต่ขากลับเนี่ยพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งลงมาก่อน

ใช่ครับซึ่งลูกสาวก็สงสัยพระลูกวัดชื่อพระอำนาจ

แล้วก็เกี่ยวข้องกับการยืมเงินของพระเด็ด
ปรากฏว่าช่วงตีสามที่ผ่านมา
มีการเจอตัวพระเด็ดแล้วนะครับ

โดยพระเด็ดหลงป่า
สรุปแล้วไม่ได้ถูกฆาตกรรมใดนะฮะ

จากกรณีนี้ที่พระเด็ดเปสโลคงกระพันธ์

ตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
หายตัวไปอย่างปริศนาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้า

แล้วก็ลูกสาวก็ร้องเรียนทั้งตำรวจพิศนุโลก
บอกว่ามีข้อน่าสงสัยว่าหลวงพ่อจะโดนทำร้าย

เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าป่าจะไปปฏิบัติธรรมจะบอกที่บ้าน

แล้วก็หลวงพ่อจะรู้เส้นทางดีไม่น่าจะหลงป่าได้
แล้วก็มีข้อพิรุษน่าสงสัยมากมาย
ที่ทำให้ขนาดลูกสาวรวมถึงทนายรณรงค์
ไปร้องกองปราบเลยนะให้ช่วยติดตามในคดีนี้

เมื่อวานเรายังนำเสนออยู่เลยว่าหลงหายไปหนึ่งเดือนเต็ม
ใช่แล้วก็เราก็นำเสนอด้วยว่า
ลูกสาวมีการตรวจ ดี เอ็น เอ
เพื่อไปเปรียบเทียบกับจีวอนที่พบเหมือนกับเป็นสีคล้ายคราบเลือด
เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่าจีวอนนี้เป็นของพระเดช
แต่ปรากฏว่าเวลาประมาณตี๓ของวันที่สิบเก้ามกราคม

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทาง
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟากน้ำหมู่สี่ส่งให้ขึ้นไปสำรวจ
หลังจากพบร่องรอยที่ห้างบนเทือกเขา
ว่ามีการประกอบอาหารและมีข้าวสารที่กักตุนไว้
สำหรับผู้ที่เดินทางขึ้นไปหาของป่า
หรือนำควายขึ้นไปเลี้ยงหมดไปแล้ว
ต้นกล้วยรอบห้างถูกตัดเรียบ
หม้อยังมีหยวกกล้วยต้มอยู่ด้วย
อีกทั้งมุ้งก็ยังกางอยู่แต่ไม่พบผู้ใด
ใกล้กับห้างพักตรงนี้
ก็เลยสงสัยกันแล้วฮะเอ๊ะเป็นพระเด็ดหรือเปล่า
ที่จะมาใช้ชีวิตมาประทังชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ปรากฏว่าพอมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
เจ้าหน้าที่ก่อนหน้านั้นทั้งใช้เฮลิคอปเตอร์
ทั้งใช้โดรนขึ้นบินสำรวจเดินเท้าปูพรมเข้าสำรวจ
ไม่พบนะคราวนี้ขึ้นไปดังจุดดังกล่าว
ไปพบครับพบพระเด็ดในสภาพยังมีชีวิตอยู่
อาศัยหลบอยู่ในถ้ำห้วยน้ำใส
โดยจุดที่พบหลวงตาหรือหลวงพ่ออยู่บนเทือกเขาผาขี่ควายนั่นแหละครับ
ห่างจากจุดค้นหาเดิมประมาณห้ากิโลเมตร
สภาพพระเด็ดยังคงแข็งแรงพูดได้มีสติ
แต่ว่าร่างกายสู้ผอมลงเล็กน้อย
แล้วก็บอกว่าอาศัยนอนอยู่ในถ้ำ
เบื้องต้นพระเด็ดเปิดเผยว่าหลังจากแยกทางกับพระอำนาจ
ที่ได้มาขึ้นเขาพร้อมกันเนี่ยนะครับเพราะว่าได้รับกิจนิมนต์ขึ้นมาบนเขา
หลังจากนั้นได้ออกเดินไปทางซ้ายมือเพื่อจะขึ้นยอดเขา
แต่ปรากฏว่าหลงทางพอหลงทางไปเรื่อยนะ
ไปเจอชายสองคนเหมือนฝาแฝด ผมยาว
ซึ่งพระเด็ดสรุปตอนนี้ก็ไม่รู้นะชายสองคนนี้เป็นใคร
เป็นเรื่องความเชื่อหรือเปล่าบอกว่าลักษณะผมยาว
บอกให้เดินตามทางไปแล้วจะเจอห้างมีข้าวสารอยู่
ทั้งสองคนพาเดินตามทางไปจนถึงถ้ำจู่ชายสองคน

พระเด็ดก็เลยอยู่ในถ้ำนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
พระเด็ดก็อยู่ในถ้ำนั้นและอาศัยอะไรกินรู้ไหมคุณก็นี่แหละ
มื้อแรกก็กินหยวกกล้วยใจก็คิดว่าในห้างใกล้ถ้ำเนี่ย
มันมีข้าวสารมีหม้อหุงข้าวก็เลยไม่ไปไหนไกลดีกว่า
คิดว่าอีกสักครู่คงจะมีคนเดินตามมาหาที่ห้างพักตรงนี้
แล้วก็รู้สึกดีใจมากพอเจ้าหน้าที่มาเจอจริงเนี่ยนะครับ
คือคิดอยากจะกลับวัดอยากจะกลับบ้าน
และไม่เคยมีเรื่องหรือมีปัญหากับพระอำนาจ
หรือว่านายอำนาจที่ถูกศึกไปแล้ว
เนื่องจากเรื่องของยาเสพติดแต่อย่างใดนะครับ
อยู่ตรงนี้เพราะพระเด็ดท่านบอกว่าหลงป่าจริง
แล้วก็พูดหลายครั้งบอกว่าดีใจจริงที่มีคนมาพบมาเจอนะครับ
ด้านของนางบุญศรีขำมีภรรยาของพระเด็ด
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่พระเด็ดยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานรวมถึงชาวบ้านด้วย

ทางนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งนำพระเด็ดลงจากเขา
พาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย
เพื่อตรวจเช็คร่างกายกันอีกครั้งนะครับ
ก็ไม่ได้หายไปปริศนาแล้วนะครับ
สรุปแล้วหลงทางหลงป่าจริง
แล้วก็ไม่มีปัญหากับพระเด็ดหรือว่าถูกพระอำนาจหรือว่าถูกฆาตกรรมนะครับ